ว่าโค้งไปกี่รอบเนี่ยนะครับโค้งทุกการ
ทุกการแถลงเวลาพูดถึงผู้เสียหายสามคน
แถลงเสร็จโค้งอีกสี่ห้าครั้งได้มั้ง

คุณปูอัดโค้งอีกแล้วนะ ครับผม นี่ค่ะ

เห็นบอกว่าไปลงพื้นที่คือคุณปูอัดเนี่ยเป็นสอสอ

ในโซนของเขตจอมทอง ย่านฝั่งธนนะครับนะครับ ค่ะ
นี่เป็นโพสต์ล่าสุดโพสต์ไปเจ็ดชั่วโมงที่แล้ว

เนื่องในโอกาสอะไรในนี้เนี่ยเอาจริงนะครับ
เนื้อหาสาระที่อยู่ในโพสต์เนี่ยครับพี่เต็นคุณผู้ชม

แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการโค้งนะครับ
อาจจะมีปัญหาเรื่องของฝนตกหนักนะครับแล้วก็น้ำทะเลหนุน
โค้งฟ้าโค้งฝนโค้งน้ำทะเลอย่างนี้เหรอ?
ใช่คือคือผมไม่ได้ที่ผมผมที่ผมหัวเราะไม่ได้อะไรนะ
คือผมแค่รู้สึกว่าเออแล้วอันนี้คือโค้งอะไรนะ
และยิ่งอ่านในในสเตตัสเนี่ย
ก็ดูเหมือนกับไม่ได้สอดคล้องกับเรื่องเมื่อวันศุกร์
แสดงว่าการโค้งอาจจะเป็นเขาเรียกนะเป็นท่าทางประจำ
เป็นท่าประจำของคุณปูอัดไปแล้ว
ว่าลงพื้นที่วันก่อนที่หลังจากที่มีมติพักใช่ไหมคะ
แล้วลงพื้นที่ก็ตอนนั้นไปโค้งประชาชนเหมือนกัน
ใช่ก็เจอประชาชนในพื้นที่ก็กอด

นะครับก็นั่นแหละจนมาถึงตอนนี้ก็โค้ง
ที่โค้งเนี่ยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ความเห็นของทางคณะกรรมการบริหารพักก้าวไกล
คุณผู้ชมครับการแถลงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยภาพเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับ
มันกลายเป็นว่าการแถลง
ของคุณปูอัดนั้นไม่ได้มีการขอโทษ
ทางผู้เสียหายอย่างจริงใจ
ซึ่งในแถลงการของทางก้าวไกลเนี่ยเรียกร้องให้คุณปูอัดนั้นทำแบบนี้
ก็คือการแถลงขอโทษผู้เสียหายอย่างจริงใจนะครับ
แต่ว่าถ้าใครได้ดูวันนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะมองว่า
ลักษณะคือคุณปูอัดเนี่ยพยายามชี้แจง
ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นหรือเปล่าใช่ไหมเรื่องผู้เสียหาย
มีการใส่สูตรผูกเน็กไทยมาแล้วก็บอกว่ามี
อย่างผู้เสียหายคนที่หนึ่งมีความสนิทสนมกันนะครับ
ถึงขนาดที่ว่ามีการให้เน็กไทอะไรกันด้วยเนี่ยนะครับจากทางครอบครัวผู้เสียหาย
คุณผู้ชมครับล่าสุดในคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลนะครับ
หารือกันแล้วก็ลงความเห็นว่าการแถลงข่าวของทางสสปูอัดนะครับ
คุณชายามพวานมั่นเพียรจิตเนี่ยไม่ได้แสดงถึงการสำนึกผิด
หรือยอมรับว่ามีพฤติกรรมคุกคามทางเพศแล้วก็ไม่ได้ขอโทษต่อผู้เสียหายอย่างจริงใจ
ก็เตรียมจะนำเรื่องเข้าที่ประชุมร่วมระหว่างสสและคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับ
คือตอนนี้เขาจัดสัมมนาครับคุณผู้ชม ที่จังหวัดระยองนะครับ ค่ะ
ระหว่างวันที่ หกถึงแปด พฤศจิกายน
เพราะฉะนั้น การเอาเรื่องนี้มาพิจารณาใหม่ของทางกรรมการบริหารพรรคและสส
ก็คือพูดง่ายๆว่าอาจจะมีการโหวตใหม่
ว่าไอ้ยี่สิบสองสสที่มีการโหวตไม่ให้ขับเนี่ยเป็นใครอยู่จังหวัดไหนนะครับเป็นเพื่อนคุณปูอัดหรือเปล่า
มีการล็อบบี้กันจริงไหมอะไรต่าง
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้ทางทนายแจมนะครับ
สสสายไหมก้าวไกลนะครับคุณศศินันท์ธรรมนิธินันเนี่ยนะครับ
เป็นหนึ่งในกรรมการสอบวินัยได้โพสต์ข้อความครับ
โดยบอกว่าการแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
ที่ทางคุณปูอัดเนี่ยอ้างความสัมพันธ์อันดีกับผู้เสียหาย
และก็ครอบครัวผู้เสียหายนั้นคาดเคลื่อนจากความเป็นจริง
ก็มีการชี้แจงมาเป็นข้อดังนี้นะฮะ
ยกตัวอย่างนะครับข้อที่หนึ่งเหตุที่ครอบครัวผู้เสียหาย
พาสสปูอัดไปเลือกสูตรไปเลือกเน็กไท
เพราะเจ้าตัวเนี่ยพูดเสมอว่าไม่มีเงิน
ครอบครัวผู้เสียหายเห็นความตั้งใจทำงานการเมือง

การที่ทางนายชายามพวานนั้นพยายามสื่อโดยเล็งเห็นผล
ที่จะเปิดเผยว่าผู้เสียหายเป็นใคร
ถือเป็นการคุกคามและทำร้ายจิตใจผู้เสียหายซ้ำสามนะครับ
การพูดคุยผ่านไลน์ที่ทางสสปูอัดนำมาแสดง
ไม่ได้หมายความว่าผู้เสียหายนั้นมีจิตปฏิพัฒน์
เขาใช้คำนี้นะหรือว่ามีความรู้สึกนอกเหนือ
จากการเป็นเพื่อนร่วมงานนะฮะ
ทางทนายแจมยืนยันว่าเป็นตัวกลางของครอบครัวผู้เสียหายครับ
เป็นการจงใจจับแพ้ชนแกะเพื่อให้พ้นผิดจากข้อกล่าวหาการคุกคามและล่วงละเมิดทางเพศ
พฤติกรรมนี้ไม่เพียงทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจของผู้เสียหายและครอบครัว
แต่ทำลายหลักการคลองตนของผู้แทนราษฎรที่ดี
ที่ทางสสปูอัดอวดอ้างว่าต้องการจะเป็นอย่างไม่เหลือชิ้นดี
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับสิ่งที่ต้องจับตาก็คือ
การประชุมระหว่างสสกับคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับค่ะ
ในการพิจารณาดำเนินการกับนายชัยยามพวาน
ซึ่งบทลงโทษขั้นสูงสุดคือการขับจากการเป็นสมาชิกพัก
เอาง่ายๆคือว่าให้ออกจากพรรคนี่แหละและให้ไปสังกัดพรรคใหม่ซะ
ภายในเวลาที่กฎหมายกำหนดคือ สามสิบ วันนะครับเหมือนกับสสแจ้ปราจีนบุรีเขตสองก่อนหน้านี้ครับ ค่ะ
ก็เดี๋ยวจับตาดูนะคะช่วง หกถึงแปด นะคะ
อืมนะฮะอันนี้ไม่ยังไม่โค้งใช่ไหมยังยัง ระหว่างระหว่างการแถลงข่าว ยัง ค่ะ
อันนี้เป็นภาพเมื่อวันศุกร์นะคะที่มีการแถลงไป
ซึ่งทางก้าวไกลเองก็ออกมาพูดนะคะบอกว่าคือไม่ได้รู้สึกถึงการขอโทษอย่างจริงใจ
แล้วก็เหมือนกับเป็นการคุกคามซ้ำของคนที่ตกเป็นเหยื่อด้วยนะคะ
ก็เลยทำให้มีการประชุมถึงเรื่องนี้กันอีกครั้งเดี๋ยวรอจับตาดูผลของการลงมติกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ